เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่ จังหวัดพัทธลุงนะฮะ
บนถนนชัยบุรีตำบลครูหาสวรรค์อำเภอเมืองสองทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีผู้หญิงที่เขานั่งอยู่กับเพื่อนนะฮะ

แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงนะครับ

ก็เดินไปเนี่ยเหมือนกับไปพูดคุย
พยายามจะตกลงอะไรหรือว่าจะง้อขอคืนดีด้วยก็แล้วแต่
สุดท้ายแล้วไปทำร้ายเขาไปตบเขา
เพื่อนในโต๊ะของผู้หญิงเนี่ยฮะที่นั่งอยู่เนี่ยฮะ

ก่อนที่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้จะเดินกลับไป ค่ะ

แต่ท่านผู้ชมดูที่ข้างของผู้หญิงเสื้อดำที่ถูกทำร้ายนะฮะ
จะเป็นไม้ลักษณะเป็นช่องช่องช่อง
ที่เป็นกำแพงของร้าน
ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเดินอ้อมไป
แล้วไปใช้ปืนยิงผ่านร่องไม้ข้างฝาร้าน
ใส่ผู้หญิงเสื้อดำที่เพิ่งไปตบเขาเมื่อกี้

นี่ฮะเขาก็ไม่รู้ตัว

ยิงใส่เปรี้ยงเข้าไปเนี่ยเป็นปืนจุดสามแปดนะฮะ

เข้าที่บริเวณกกหูซ้ายนะครับ
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่เลยนะฮะ
นี่ฮะคนก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ส่วน ชายเสื้อแดงคนนี้อาศัยจังหวะ

ผู้หญิงที่บาดเจ็บชื่อนางสาว

อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะอ่า
ชื่อว่านายสมพงศ์แก้วเสนบอกว่าตอนนั้นเขาก็นั่งกินอาหาร
อยู่ที่โต๊ะข้างข้างกับกลุ่มคนเจ็บเห็นผู้ชายเสื้อแดงเดินเข้ามารอบหนึ่งก่อน
แล้วก็ทำร้ายกันเนี่ยแล้วก็เดินออกไป แป๊บเดียวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ครับตำรวจบอกว่าตอนนี้ผู้หญิงคนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ฝ่ายชายก็มาง้อง้อแล้วเขาไม่คืนดีด้วย
คุณมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายแล้วก็ไปยิงเขาเนี่ย
โอ้โหแต่อย่างนี้ ทำร้ายเขานี่ก็ถือว่าไม่เป็นลูกผู้ชายแล้วนะ
อ้อมไปแล้วช่องฝาข้างร้านยังไปยิงใส่เขา